อีกหนึ่งข่าวนะคะเป็นข่าวที่สะเทือนใจแล้วก็เกิดขึ้น
เมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาที่โรงเรียนศรีสะเกดวิทยาลัย
ที่ศรีสะเกดนะคะน้องโอม

คือเป็นคนอ้วนน้ำหนักก็ร้อยนิด
ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวกันว่า
น้องโอมเนี่ยคือเพื่อนไปล้อไปแซวว่าอ้วน
ก็เลยทำให้น้องโอมคิดมากคิดเยอะ
ที่สุดแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

น้องตัดสินใจขึ้นไปบนชั้นห้าไปบนอาคารเรียน

ไปบนชั้นห้าแล้วก็ไปยืนที่ระเบียงแบบนี้
แล้วก็เดินไปทางขวามือของกล้องเนี่ยนะคะ
เดินไปแล้วสักพักหนึ่งค่ะ
เพื่อนก็พยายามที่จะร้องเรียกให้น้องโอม

แล้วหลายคนก็ตื่นตกใจนะคะ

น้องโอมตัดสินใจค่ะคุณผู้ชม

น้องโอมตัดสินใจกระโดดลงมาจากอาคารเรียน
เนี่ยคุณผู้ชมคือเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ย
ก็พยายามที่จะร้องเรียกให้น้องโอมกลับเข้ามา

สุดท้ายน้องโอมก็ตัดสินใจกระโดดลงไป
แล้วร่างไปกระแทกกับพื้น
ทำให้น้องโอมเนี่ยคือด้านในต้องบอกว่าเละเลยนะคะ
แล้วก็กระดูกกระเดี้ยวก็หักเป็นหลายท่อนเลย
พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บทางโรงเรียนของน้อง
ก็พยายามที่จะเรียกรถพยาบาลนะ
เอาตัวน้องไปส่งที่โรงพยาบาลสุดท้าย
ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องได้

นี่คือภาพงานศพที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์พร้อมด้วยเพื่อน
นักเรียนโรงเรียนศรีสะเกดวิทยาลัยก็ช่วยกันจัดสถานที่
ซึ่งทางญาติเองก็ได้มีการกำหนดชาปนกิจศพน้อง
ในวันพรุ่งนี้คือจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม
นางพันนีจุนหงอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นยายของน้องโอม
เล่าด้วยน้ำเสียงที่ก็ยังไม่หายเศร้าแล้วค่ะ
เพราะว่าหลานคนเดียวที่เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะเนี่ย
จบชีวิตลงแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณยายพันนีเล่าบอกว่าน้องโอมเป็นเด็กที่นิสัยร่าเริง

คุณยายบอกว่าน้องโอมเป็นเด็กที่ร่าเริงอารมณ์ดีมาก

ไม่มีอะไรที่เป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้กับน้อง
น้องโอมนอนกับยายตั้งแต่ยังแบบเบาะ

นอนกอดยายคือนอนด้วยกันแบบนี้ทุกคืน
คืนสุดท้ายก่อนเกิดเหตุ
น้องก็ไปนอนกับยายแล้วก็บอกยายว่า
อย่าเพิ่งไปไหนนะรอโอมรับปริญญาก่อน
ไปถ่ายรูปวันรับปริญญาด้วยกัน
แต่สุดท้ายน้องก็มาจบชีวิตแบบนี้
ทีนี้มุมของคุณยายให้ข้อมูลมาแบบนี้
มุมของเพื่อนข้อมูลเหมือนกับตรงกันข้ามเลยค่ะ
เพื่อนของน้องโอมบอกแบบนี้บอกว่าน้องโอมมีลักษณะเป็นโรคซึมเศร้า
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเล่นด้วยบ้างก็นานครั้งเป็นคนเงียบ

แต่น้องโอมก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
อันนี้ชุดข้อมูลจากเพื่อนนะ เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่า ครับ
สาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน
ว่าเกิดจากอะไรมีแค่เรื่องของการสันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากเรื่องที่มีคนไปล้อน้องโอมว่าอ้วน

แล้วก็ตัดสินใจกระโดดจากอาคารเรียนแล้วน้องเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
นิสัยใจคอร่าเริงไม่มีอะไรเลย มีแต่พูด ไม่มีเลยค่ะ อารมณ์ดีมาก แล้วก็ ครับ ไม่มีซึมเศร้าไม่ ครับ
นอนกับยายตั้งแต่ แบบเบาะตั้งแต่ แบบเบาะ มาจนถึงนี่ทุกวันนี้ก็ยัง
นอนกับยาย นอนคืนสุดท้ายก็นอน นอนกอด

ยากับผมก่อนนะ ไป ถ่ายรูปกับผมก่อนนะครับ แล้วก็ไหว้พ่ออารมณ์ดีไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไร ยาย สุขภาพ แข็ง แรงเออ ค่ะ ก็พูด อืม อืมอืม ไม่มีไม่มีอะไร ที่ จะเป็น สิ่งบอกเหตุว่าจะเป็นอะไรอย่างนี้ไม่
ไม่ ยายก็มีลูกอย่างนี้โอม
ยายเป็นนักกีฬานะไม่ต้องห่วงยายนะลูกนะ

บอกว่าทางโรงเรียนเองก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพทั้งหมด
พร้อมทั้งจะทำเรื่องถึงบริษัทประกันชีวิต
เพื่อขอรับสินใหม่ทดแทนมอบให้กับผู้ปกครองต่อไป
ส่วนสาเหตุรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสะเกดวิทยาลัยบอกว่า
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะมาจากเรื่องความเครียด
เรื่องส่วนตัวบ้างก็บอกว่ามาจากเรื่องของปัญหาครอบครัว
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องโอมแยกทางกัน
พ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่แม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่
ส่วนตัวคุณน้องโอมอยู่กับคุณแม่แล้วก็คุณยาย
คุณพ่อบอกว่าจะมาหาน้องโอมเดือนละครั้ง
เดือนก็จะรับน้องไปทานข้าวไปดูหนังด้วยกัน
แต่วันที่เกิดเหตุคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่บอกว่าน้องโอมกระโดดตึกลงมา
และสุดท้ายน้องเสียชีวิตในช่วงเย็นวันเดียวกัน
ตอนแรกคุณพ่อบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ

เลยรีบโทรไปที่โรงเรียนไปเช็คว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า
และสุดท้ายก็เป็นข้อมูลจริงเนี่ยนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งชุด
ที่สาเหตุว่าน่าจะมาจากเรื่องของครอบครัว
แต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเพื่อนบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ
ที่มีคนส่วนหนึ่งไปล้อว่าน้องอ้วน
จากว่าน้ำหนักตัวของน้องสักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะ
ทีนี้ไปดูในเฟซบุ๊คกันหน่อยนะครับ
เพื่อนก็มีการแสดงความอาลัยผ่านเฟซบุ๊ก
ก็มีการเขียนข้อความเยอะแยะเลยค่ะมาดูกันหน่อยนะคะมีอะไรบ้าง
เพื่อนคนแรกนะคะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้
ทำให้รู้แล้วว่าเราต้องรับฟังปัญหาของเพื่อน

อย่างน้อยก็ทำให้เขาสบายใจในระดับหนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนนะโพสต์ถึงน้องโอมบอกว่า

กลับมาลดน้ำหนักหัดเล่นกีต้ากับคีย์บอร์ดก่อน
ก็บอกว่าไหนบอกว่าจะลดน้ำหนักไง
หลับให้สบายนะโอมอะไรที่ทำลงไปแล้ว
โอมโกรธโดยไม่รู้ตัวอโหสิกรรมให้ด้วยนะไปสู่สุขตินะ
แล้วก็มีคนโพสต์ด้วยนะคะบอกว่าโอมไม่ไปได้ไหม
เพื่อนรักอมนะใครไม่ฟังมาพูดกับเราก็ได้
ทำไมต้องทำแบบนี้จากเพื่อน
มีอีกหนึ่งคนอันนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับน้องโอมนะ
ไม่ได้เป็นเพื่อนน้องโอมแต่เป็นผู้หญิงลักษณะคือเป็นสาวอวบ
พอเห็นข่าวน้องโอมก็เลยมาโพสต์เตือนใจเตือนสติ
คนที่ชอบไปล้อคนอื่นว่าไอ้อ้วนว่าอีอ้วนบ้างล่ะ
เตือนสติเตือนใจสังคมให้ฉุกคิดบอกว่า
ก่อนที่จะล้อใครว่าอ้วนนั้นควรที่จะคิดให้ดี
ว่าการที่คุณไปล้อเขามันไปกระทบกับจิตใจ
มันเป็นปมด้อยของเขาแล้วคุณก็ไปสะกิดแผลค่ะ
ทำให้แผลเหล่านั้นมันใหญ่ยิ่งขึ้น

การล้อเนี่ยนอกจากเรื่องของความอ้วนและเรื่องของสีผิวอะไรต่าง
นี่ตอนเด็กเนี่ยล้อจริงนะเอาคุณจริง

มันก็เป็นเพราะบางทีเด็กเขายังกำจัดความอารมณ์แบบนั้นไม่ได้
ว่าแบบก็ทำไมก็เป็นฉันอยู่แบบนี้
เขายังไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น
พอที่จะแยกแยะว่าเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น

มันจะมีความเป็นแต่ว่าวัยด้วยวัยของน้องเองอาจจะยังแบบ

ค่ะนี่แหละมันเลยมีคำพูดไงว่า
ปากกาที่ไร้น้ำหมึกแล้วเขียนกระดาษให้เป็นรอยได้ฉันใด
คำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ย
ก็ทำให้คนคิดมากถึงขั้นฆ่าตัวตายได้ฉันนั้น

เธอก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกล้อเรียนเรื่องของความอ้วนมาตลอดชีวิต
อกหักเพราะความอ้วน
ท้อแท้ผิดหวังเพราะความอ้วน
ถูกใครทักว่าอีอ้วน
แต่สุดท้ายเธอก็ฮึดสู้
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นในฉบับของตัวเองนี่แหละ
พร้อมกับแชร์ความคิดและมุมมองที่ต่างออกไป

ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นในแบบเราที่เราเป็น
เพราะคนที่อยู่จะเพราะคนที่เราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต
คือตัวเราเองไม่ใช่คนอื่น
ในเมื่อผอมไม่ได้ก็อ้วนแบบสวยนี่แหละค่ะแล้วก็มีความสุขในแบบของเรา
สวยจริงอะ แต่งตัวแบบ จี๊ดจ๊าดมากเลยอะ
บางคนก็ไปสร้างค่านิยมบอกว่าผอมแล้วจะสวย

ใครบอกว่าอ้วนแล้วสวยไม่ได้อ้วนก็สวยได้
ก็สวยได้ดูแลตัวเอง
สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเรื่องสุขภาพต้องแข็งแรง
ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงอวบด้วยซ้ำไป
คุณชอบแบบไหนคะ ไม่บอก